มาดูบรรยากาศการคัดเลือกทหารกองเกินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กันบ้างนะคะคุณผู้ชม
สำหรับสิงโตสหรัฐวันนี้เดินทางกลับไปที่บ้านเกิด

เพื่อไปคัดเลือกทหารกองเกินประจำปีนี้นะคะ
หลังจากที่ตัวเขาเองใช้สิทธิ์ผ่อนผันมาครบสี่ปีแล้ว
และตอนนี้ก็เรียนจบปริญญาตรีแล้ว
เตรียมที่จะเรียนต่อปริญญาโทด้วย
ก็เลยตัดสินใจลุ้นจับใบดำใบแดงมันซะเลย
เพราะว่าความฝ่ายฝันอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือการรับใช้ชาตินั่นเองนะคะ
แต่ผลปรากฏว่าสิงโตจับได้ใบดำ
ก็ไม่ต้องเข้ากรมรับใช้ชาตินั่นเอง
แต่เจ้าตัววางแผนเอาไว้แล้วนะคะว่าในอนาคต
จะสอบเข้าทหารอากาศ

นอกจากจะเดินหน้าเรื่องเรียนเนี่ย
ก็จะตั้งใจทำงานในวงการบันเทิงต่อไป
พร้อมกับฝากถึงชายไทยที่มีอายุถึงสิบแปดปีบริบูรณ์

เพราะว่าการเป็นทหารถือว่าได้รับใช้ชาติอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
จริงแล้วก่อนหน้านี้มิคทองระยะเอง
ก็สมัครเข้ารับใช้ชาติเป็นทหารอากาศเหมือนกันนะคะ
ไม่รู้ว่าฐานอากาศมีอะไรดีนะ
คนอยากเป็นขาดรักหรือเปล่าก็ไม่รู้

แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลของการเกณฑ์ทหารนะคะ

เหล่าคนในวงการบันเทิงดารานักร้อง

รวมไปถึงสมัครก็สมัครไปแล้วอย่างที่คุณพลอยบอกไปนะคะ